เช้านี้ยังต้องรู้เรื่องการเมืองด้วยนะคุณ
ข้อสรุปเป็นยังไงยังไม่ได้ประชุมกันเลยนะคุณนะ

หลังจากที่เพื่อไทยเป็นเจ้าภาพนะในการไปหาเสียงอะไรต่างนานามา
ก็ต้องหาเสียงมาแล้วก็มาสรุปให้แปดพักร่วมได้รู้
ก่อนที่จะมีการโหวตนายกวันที่สี่สิงหาคมนี้
คุณผู้ชมหลายคนจับตามองเรื่องของการเมืองนะครับ
ส่วนการประชุมในวันพรุ่งนี้ สอง สิงหาคมจะเป็นอย่างไร
มันมีข้อห่วงใยเรื่องของ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
เรื่องนี้นะฮะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรองหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย
ได้ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าพักเพื่อไทย
เตรียมนะนัดประชุมแปดพักร่วม
คือหลายคนมองว่ามันโอ้โหโค้งสุดท้ายจริง
มันหักศอกแล้วเพิ่งจะพูดคุยกันเหรอ
ใช่นะครับหรือว่าเพิ่งจะเตรียมข้อสรุป
มาชี้แจงแก่แปดพักร่วมเหรอนะฮะ
ก็นัดวันแล้วฮะพุธที่สองสิงหาคมนะครับ
ตอนแรกมีข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นวันนี้หรือเปล่า
สิงหาคมแต่ว่าคุณภูมิธรรมบอกว่า
สิงหาคมยังมีสอสอไปต่างจังหวัดกันอยู่เยอะเลย
ช่วงวันหยุดยาวด้วยนะใช่ฮะก็เลยนัดสองสิงหาคมดีกว่า
พักร่วมจะได้พร้อมเพลียงนะครับ
ก็นัดที่พักเพื่อไทยจะได้พูดคุยนะฮะ
แล้วก็จะแจ้งผลสรุปการพูดคุยหาเสียงจากสส

เพื่อสนับสนุนการโหวตนายกรัฐมนตรี

แต่คุณภูมิธรรมพูดสิ่งที่ยังเป็นแบบเงื่อนไขแล้วก็น่าจะติดขัดอยู่นะครับ
เพราะว่าการคุยกับสวและสสของพักการเมืองต่าง
ยืนยันตรงกันบอกว่าพร้อมนะ
จะยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์เพื่อไทย
แต่คุณมีเงื่อนไขสองเรื่อง
ก็คือประเด็น หนึ่งหนึ่งสอง กับประเด็นที่ว่า คืออะไรคะ อ๋อ

คุณภูมิธรรมยอมรับตรงแบบนี้เลยว่า

นี่คือปัญหาในการประชุมแปดพักร่วมในวันพรุ่งนี้
ที่ต้องได้ข้อยุติอย่างใดอย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพักก้าวไกร

คือมันเป็นโจทย์มันเป็นการบ้านที่ก้าวไกลเขาผูกเอาไว้
ทีนี้จะให้พักอื่นมาแก้มันก็ไม่ได้

แล้วก็บอกมาในที่ประชุมของแปดพัก

คือยังโฟกัสอยู่ หนึ่งหนึ่งสอง กับเรื่องของก้าวไกลใช่ไหม

การมองไปถึงแคนดิเดตนายกของฝากฝั่งเพื่อไทยไหม
คือแคนดิเดตนายกที่จะนำเสนอในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้
มีการถามว่าจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินเลยหรือไม่

เดี๋ยวต้องรอพูดคุยกันในพักก่อนเพื่อสรุปอีกครั้ง

สิงหาคมเพื่อไทยถกสมาชิก
ก็จะได้รู้แล้วว่าส่งใครยังไงนะฮะ
ในเบื้องต้นกรรมการบริหารพักได้มอบอำนาจให้หัวหน้าพัก

หากหมอชนน่าเคาะชื่อของคุณเศรษฐา
ก็น่าจะเป็นคนนี้แหละที่ถูกเสนอชื่อ
เพื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันโหวต สี่ สิงหาคม
ตอนนี้นักข่าวกำลังตามหาตัวคุณเศรษฐานี่แหละ
เพราะสวบางท่านก็บอกนะครับว่า

เพราะเคยมีการให้สัมภาษณ์กับสื่อ

ว่าจะมีการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เหมือนกัน
ฉะนั้นเขาก็อยากให้คุณเศรษฐาออกมาชี้แจงให้มันชัด

สวอย่างสวกิติศักดิ์ก็บอกว่า
ถ้าเป็นคุณเศรษฐาและยังไม่ชี้แจง

ล่าสุดคุณเศรษฐากับคุณอุ้ง อิงนั่งคู่กันเลยนะคิดว่า

ดดำก็ถามเกี่ยวกับจุดยืนหนึ่งหนึ่งสองของเพื่อไทยว่าเป็นยังไงนะฮะ
เดี๋ยวความคืบหน้าเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาและคุณอุ้งอิ๊ง
เดี๋ยวเราบอกรายละเอียดคุณผู้ชมอีกที
ใช่นี่เอาจริงนะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่วันหยุดเยอะใช่ไหม
แต่พอเอาเรื่องไทม์ไลน์การเมืองมาหย่อนมาเรียงใส่แต่ละวันเนี่ย
มันต้องดูต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้หยุดจริงค่ะ
เมื่อกี้พี่บุ๊คบอกว่าอะไรนะสองสิงหาจะประชุมแปดพักร่วมใช่ไหม